ตอนนี้กักตัวเกือบครบสองสัปดาห์แล้วนะครับ

ออกมาเปิดเผยอาการล่าสุดของชายชาวโอมานคนนี้นะคะ
โดยบอกว่าล่าสุดนั้นไม่มีไข้แต่ยังคงต้องอยู่ในห้องแยกโรค
แต่ว่าภาพรวมถือว่าอาการดีขึ้นกว่าเมื่อวานที่ผ่านมา
ส่วนผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูง ยี่สิบหก คน อาการตอนนี้สบายดีทุกคน
แล้วก็ใกล้ที่จะครบกำหนดในช่วงของการเฝ้าระวังอาการค่ะ
ในแพทย์อำนวยกาจินะอธิบดีกรมควบคุมโรค
บอกว่าอาการของผู้ป่วยโรคเมอร์สชาวโอมานวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี
ที่รักษาตัวที่สถาบันบำราชนราดูล
วันนี้ผู้ป่วยไม่มีอาการไข้นะคะ
อาการโดยรวมดีขึ้นกว่าเมื่อวาน
หายใจเหนื่อยแต่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
สามารถพูดคุยลุกเดินรับประทานอาหารได้
แต่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดในห้องแยกโรค
ส่วนผู้สัมผัสใกล้ชิดที่อยู่ในการสังเกตอาการ ยี่สิบหก คน
ประกอบไปด้วยญาติผู้ป่วยหนึ่งคน

ผู้สัมผัสที่โรงแรม สี่ คน
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเอกชน สิบเอ็ด คน
ผู้สัมผัสบนเครื่องบิน แปด คน
เป็นคนไทยสามคนและชาวต่างชาติห้าคน
ทุกคนสบายดีไม่มีอาการเสี่ยงค่ะ
แต่ยังคงอยู่ในระบบเฝ้าระวังควบคุมโรค
ซึ่งจะครบกำหนดสังเกตอาการ สิบสี่ วัน
ในวันที่ ห้า และ หก กุมภาพันธ์นี้นะคะ
อธิบดีกรมควบคุมโรคยังบอกต่ออีกว่า
มาตรการป้องกันควบคุมโรคยังคงต้องดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง
ทั้งการคัดกรองผู้เดินทางจากพื้นที่ระบาดของโรค

ให้โรงพยาบาลจัดจุดคัดกรองผู้ป่วยเสี่ยง
และให้ทุกจังหวัดเตรียมทีมสอบสวนโรคเคลื่อนที่เร็ว
ก็ให้ปฏิบัติตามแนวทางที่วางไว้อย่างเข้มงวด
พร้อมส่งทีมติดตามทันทีด้วยค่ะ